ไปดูที่อีกหนึ่งเรื่องราวกำลังถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลนะคะ
จะเป็นยังไงเรื่องนี้ติดตามกันค่ะ
ซึ่งคลิปวิดีโอไวรัลนี้เนี่ยยังคงถูกเผยแพร่อยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ขณะนี้นะคะ
มียอดคนดูกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง แล้วก็ยอดแชร์อีกหลายแสนครั้งเลยทีเดียวค่ะ
พวกเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับตารางการปฏิบัติงานของนักบินอวกาศในวันพุธที่ผ่านมา
และถ้ามีการไลฟ์สดเผยแพร่ภาพของเหล่านักบินอวกาศ
นั่นก็แสดงให้เห็นครั้งใหญ่เลยว่าพวกเขากำลังโกหกค่ะ
ก็ไม่มีรายงานถึงการออกอากาศดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะ
ชาวเน็ตเปรียบเทียบกันต่อค่ะ

ขณะที่นักบินอวกาศชาวรัสเซียสองคนเนี่ยกำลังปฏิบัติการครั้งที่ สามสิบแปด
เป็นเรื่องลวงตาคนทั้งโลกนะคะ